ทีนี้สัตว์ที่แปลกเหมือนกันแปลกตรงที่ไม่ควรจะไปอยู่ในปลาร้าเนี่ย
เขาบอกว่าอยากจะให้ดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
สรุปแล้วคำว่าปลาร้ามันควรจะมีสัตว์อื่นมาอยู่ในปลาร้าไหม
มันเป็นงูร้าหรือเปล่างูเป็นเกล็ดนะคะเอาดูค่ะ
มันอยู่ในตำแตงอะ ดูทรงแล้วคนกำลังกินตำแตงตำถั่วไปครึ่งจานแล้ว นะ เดี๋ยว
คนที่เกล็ดเนอะมีลายเนอะแล้วมาเป็นต่อนขนาดนี้เนอะ ใช่ งูเหรอ?
ไม่รู้อะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่กล้าฟันธงแต่ลักษณะเขาบอกมันเป็นเกล็ดเกล็ด
ปลาร้ากลายเป็นงูร้าหรือเปล่า คนที่เขาทานตำแตงจานนี้ค่ะ
เขาบอกเขาทานไปเกือบหมดแล้วแต่มาเจอเจ้าลักษณะชิ้นเนื้อที่มีเกล็ด
เนี่ยเธอบอกว่าขออาเจียนได้ไหมถ้าเป็นงูร้าเนี่ยเธอรับไม่ได้เธอไม่ไหวจริงๆนะคะ
ชาวเน็ตดูคลิปคลิปนี้แล้วมีความเห็นแบ่งเป็นสองฝ่าย
เอาฟังนะคะว่าเขาแบ่งเป็นยังไงบ้างเขาวิจารณ์กันว่ายังไงบ้าง
ฝ่ายหนึ่งเห็นแล้ว งูร้างูร้างูร้าชวนเลยลักษณะมันใช่เลยชิ้นส่วนแล้วมีเหมือนเหมือนมีเกล็ดด้วยอะ

ส่วนอีกฝ่ายมองว่า ปลาร้านี่แหละไม่ใช่งูร้าหรอกแต่มันเป็นส่วนของท้องปลา
ว่าแต่ปลาร้ามันไม่น่าจะเป็นชิ้นแบบนี้หรือเปล่านะ
เขาก็ว่ากันไปนะแต่นี่เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะคะว่า
ฝ่ายหนึ่งบอกงูร้าฝ่ายหนึ่งบอกปลาร้าแล้วก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นท้องปลา
แล้วบอกด้วยนะว่าเป็นท้องปลานิน ท้องปลานิน

และบอกให้ดูจุดสังเกตด้วยนะบอกว่าดูดีสิมันจะมีจุดด้วย
จุดอยู่ตรงกลางท้องปลาน่ะมันเป็นอวัยวะไว้ขับถ่าย
ด้านบนด้านบนนั้นเป็นจุดเอาไว้ขับถ่ายออกมา
อ่าไม่ใช่งูนี่นี่จุดจุดสีน้ำตาลเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นปลาจริงมันเป็นจุดที่ลักษณะ
เป็นจุดขับถ่ายของเสียของปลาค่ะ
มันก็เหมือนเป็นท่อนกลมเป็นเกร็ดงูเหมือนกันเนอะ
ไม่สบายใจไงคนเห็นน่ะ
เห็นแล้วก็ไม่สบายใจยังไม่ทันคิดหรอกว่าเป็นงูร้าหรือปลาร้า
อะไรทั้งสิ้นยังไม่ได้ฟันทงแต่เห็นแล้วปุ๊บ ไม่สบายใจ
เอออ่าเอาและคนที่เขาบอกว่าไม่ใช่งูหรอก
เพราะว่างูมันราคาแพง แล้วมันหายากกว่าปลาตั้งเยอะอืม
แล้วทำไมจะต้องเอางูมาทำงูร้าด้วยล่ะ
มันอาจจะหลงเข้าไปตอนสับปลาอยู่หรือเปล่า

ยังไม่มีใครฟันทงว่าเป็นงูหรือเป็นปลานะคะตอนนี้